จอทีวีฮะวันนี้ สิบสอง สิงหานับไปอีก สี่ วันข้างหน้ามาแน่นอนฮะ
ลีกไม่เกี่ยวเลยพรีเมียร์ลีกแค่อีก สอง วันเอง แต่อีก สี่ วันข้างหน้าคือวันออก
วัลสลากกินแบ่งรัฐบาลต้องคึกคักหน่อยคึกคักขนาดไหนพี่สุพี่สุนารีราชสีมารอบนี้บอกว่าทุ่มไม่อั้นหมายมั่นสามสิบล้านฮะ เลขที่ เลขเลขที่ออกแอดแอดแอดแอด งวดวันที่สิบหกสิงหา มันต้องอยู่ในนี้
ว้าว เฮงเฮงรวยๆนะจ๊ะ ดูเอาเด้อลองเผื่อใครจะตาม อย่าซื้อมากนะ
ไม่ได้ซื้อหลายงวดอะ วันนี้ก็เลยจัดนิดนึง อะ
ไหนซูมให้เขาเห็นชัดๆทีว่ามีเลขอะไรเบิง เออมีเลขอะไรเด้ง
อะชอบแบบไหนก็ตามมาเด้อ ตามแต่น้อยนะ อันนี้ฉันอั้นมา
ฉันอั้นมาหลายงวดนะไม่ได้ซื้อหลายงวดก็เลยซื้อสด
ย โชคดีจ้ะ พี่สุครับ เบิร์ตคงจะตามไม่ไหว
สิบชุดซ้าย สิบชุดขวา เออ พี่ต้นแต่คราวนี้คือพี่สุกะว่าให้เป็นจริง
ไม่ต้องลือแบบคราวที่แล้วใช่ไหม คราวที่แล้วลือกันใหญ่โตเลย
ถูกรางวัลเลขท้ายแต่งานนี้เนี่ยบอกว่ารางวัลที่หนึ่ง
ต้องอยู่ในกองใดกองหนึ่งในยี่สิบกองทำไมถึงใช้คำว่ายี่สิบกอง
มันเป็นชุดมันมาเป็นชุดยี่สิบชุดนะฮะ
พี่สุบอกอั้นมาหลายงวดแล้วงวดนี้ขอซดเชยด้วยจ้า
แฟนคลับก็แห่เข้ามาบอกขอให้โชคดีขอตามด้วย
ขอตามด้วยนะฮะแฟนคลับนะครับขยับ ต่อไปดูพ่อน้ำสองพี่มนต์ ค่ะ
มนต์สิทธิ์คำสร้อยพี่มนต์โพสต์ภาพวันแม่เลย
แต่โพสต์วานะนี่คุณแม่ โพสต์ภาพวันแม่คู่กับคุณแม่ด้วย
คุณแม่เดียวสวยสาวยังสาวสวยอยู่เลยฮะ
สิบสอง สิงหาวันแม่แห่งชาติขอให้ทุกคนรักแม่มากๆนะครับ
นี่พี่มนต์บอกนะรวยงวดนี้สิบหกสิงหาคมชอบอะไร
พี่มนต์บอกชอบเลขห้าสี่ห้าห้าหนึ่งสองห้าเจ็ดชอบห้าเหรอใช่
ชอบห้านะงวดนี้ถูกไม่ถูกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แฟนคลับพี่มนต์ก็เลยเข้ามาชื่นชมคุณแม่ที่หน้าตาสะสวยสาวเหลือเกิน
แล้วก็ชื่นชมพี่มนต์ว่ามาอีกแล้วยังไม่เข็ดใช่ไหมนะฮะ
หลายคนบอกส่งกำลังใจให้พี่มนต์สิทธิ์กันต่อนะครับ
กับการลุ้นรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลสำหรับข่าวเช้าไทยรัฐทีวี
ต้องมีงู ทำไมอะมีงูทุกวันแหละ ค่ะ
นะฮะข่าวเช้าไทยรัฐทีวีอารมณ์ดีต้องมีงู แล้วแล้วต้องไปอ่างทอง
ผมจะสร้างคอลัมน์ให้พี่เขาแล้ว เป็นคอลัมน์พิเศษ เออ เออ
คือจะเจอพี่รัฐาที่อ่างทองเซเลปจับงู
ให้ได้ดูทุกวัน คือไม่เข้าใจว่าจังหวัดเนี้ย ครับ
มีงูเยอะนักหนาพี่รัฐาก็เลยต้องออกมาปฏิบัติภารกิจรอบนี้นี่
มือเปล่ากันแล้วเหรอมือ เปล่า ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยสุภโชคไม่กลัว เลยอะ
มือเปล่าฮะเพราะนี่คือลูกงูลูกงูความยาวเท่าไหร่ครับ
เมตรเท่านั้นเองเท่านั้นเองเหรอพี่

ความยาวประมาณหนึ่งเมตรเท่านั้นเอง
และพี่รัฐาใช้คล้ายกับแฮร์รี่พอตเตอร์
ใช้คาถาไม่ต้องมีคาถาครับ
สะกดจิตงูคืออะไรอะเอาลงมาจากคานก่อน
เอาลงมาจากเขื่อลงมาจากคานก่อนเพราะมันไปซุกอยู่ตรงนั้น
เอาลงมาลูบหัวมันแป๊บเดียวดูนะฮะ

ดูแป๊บเดียวรูปฟ้าบฟ้าบฟ้าบ

เป็นพลังพิเศษของพี่ระถาเซเลปจับงูจังหวัดอ่างทอง

จริงไม่มีคาถาหรอกเป็นการสะกดจิต
พี่ไม่ใช่กระดาษทิชชู่นะทำอย่างนี้ไม่เป็นไร
หลับจริงหลับป่ะนี่จะหยุดหายใจแล้วนะ

ไม่ใช่ อันนั้นเสียงพี่ต้น อ่า เราเอง
จะไม่ตายให้รู้ว่าที่ หลับเนี่ย คือหลับจริง อู้หางเขาสวยมาก

เหมือนเข้าใจตรงกันว่าถ้าพี่รัฐาทำแบบนี้
งูทุกชนิดที่มาอยู่ในมือพี่รัฐา
มันต้องแลบลิ้นธรรมดาแล้วก็หลับไปห้ามเคลื่อนไหว
นี่คือความมหัศจรรย์หลับคามือพี่รัฐานะฮะ

เดี๋ยวคงจะเอาบ้านเลขที่ไปเสี่ยงโชคหน่อย
บ้านอะไรอะไม่เห็นบอกบ้านเลขที่เลย

งานนี้ไม่ทันแล้วท่านผู้ชมรอดูข่าวอื่นก็แล้วกัน
ค่ะ ไม่ต้องรอเลยมาดูข่าวนี้ค่ะ
สี่ มีคนแถมท้ายมาให้บ้านเลขที่